อีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมจะพาไปดูเรื่องต่อไปที่ทำให้เราเนี่ยขนลุกขนพองเลยทีเดียว
ไม่แค่นั้นนะคุณดูแล้วถึงกับอ้าปากค้างแบบนี้ค่ะ
เฮ้ย

ค้างเลยค่ะจุดนี้คือบริเวณกลางซอยนันทาพิรมนะคะ
อยู่ที่ถนนท่าเมืองตำบลเขานิเวศอำเภอเมืองจังหวัดระนอง
แล้วซอยนี้คุณค่ะเป็นซอยที่มีบ้านเรือนของชาวบ้าน
อยู่กันเป็นจำนวนมากแบบตลอดสองข้างทางเลย
แต่ไม่รู้อีท่าไหนอ้าปากแบบนี้
นี่คือจราเข้จริงตัวเป็น
มันเดินมาตรงนี้ได้ยังไงมันมานอนอยู่กลางซอยนี้ได้ยังไง
ไปได้ยังไงไอ้เข้เดินอยู่ในซอยที่มีคนพลุก
ใช่แล้วเป็นซอยที่มีบ้านคนมันอันตรายสิคะคุณแบบนี้
แล้วดึกดื่นตัวก็ไม่ได้เล็กมากด้วยนะ
ลำตัวยาวกว่าสองเมตรได้แล้วอายุก็น่าจะประมาณปีกว่านะคะ
คนที่พบจราเข้ตัวนี้ชื่อว่าคุณจิตพุ่มชัย
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขากำลังจะออกจากบ้านไปที่ตลาด
แล้วได้ยินเสียงสุนัขเห่าเห่าอย่างนี้คุณชนะ
ยังไง เห่าโอเค สุนัขเห่า โอเคมา เจ็บคอเจ็บคอ
เห่าจนตกใจตอนแรกคิดว่าเป็นตัวแลนด์หรือเปล่า
ตัวแลนตะกรวดอะไรอย่างนี้เอ๊ะหรือตัวเงินตัวทอง
ปรากฏว่าขอขยับมาดูหน่อยเฮ้ยดีนะ

ดีไม่เขยิบเข้าไปใกล้กว่านี้เพราะพอดูไปดูมามันคือจอละเข้
ตอนแรกคือพยายามช่วยกันไล่นะคะชาวบ้านเขาช่วยกันไล่ช่วยกันจับ
แต่แบบเอาจริงก็กลัวจราเข้ตัวเป็นนะใครจะกล้าไปไล่อะ
จราเข้มันก็สู้ใช่ไหมจับแบบโอ้ทำยังไงดีไม่กล้าเข้าไปจับ
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยดีกว่า พอแจ้งไปเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาทันทีเลยค่ะ
มาถึงก็เจอเจ้าจราเข้ตัวนี้มันพยายามจะมุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถฟอร์ดสีแดงคันนี้
หมายเลขทะเบียนเนี่ยกไก่คควายหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดระนอง
มันพยายามจะเข้าไปคิดว่าตัวเองเป็นตัวเงินตัวทอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยเอาไม้บ่วงคล้องงูค่ะเนี่ยมาคล้องคอจราเข้ไว้
มันก็ไม่ยอมให้จับง่ายคุณดูมันก็ดิ้นเนอะ
สู้กันอยู่พักใหญ่จนสุดท้ายก็สามารถคล้องคอจราเข้ตัวนี้ได้สำเร็จ
แล้วก็นำผ้าผ้ามาปิดตามันก่อนเออต้องปิดตามันก่อนนะก่อนจะจับมันแบบนี้นะ
พอปิดตามันปั๊บมันก็เริ่มสงบลงนิดนึงนะคะแล้วก็จับมันเข้าถุงกระสอบ
คล้ายกับจับตัวเงินตัวทองเหมือนกัน ตามสเต็ปแต่ว่าต้องเอาผ้าชุบน้ำมาปิดตาก่อน ตามสเต็ป
ให้มันมองไม่เห็นเนาะจากนั้นก็นำไปรักษาที่มูลนิธิระนองสงเคราะห์
เป็นการชั่วคราวเพราะเขาจะต้องสืบหาเจ้าของมารับตัวต่อไป
คือก็คาดกันว่านะจราเข้ตัวนี้น่าจะหลุดออกมาขณะที่เจ้าของเนี่ยกำลังขนย้าย
ใช่ขณะที่ขับรถผ่านไปแล้วมันหลุดออกมามันก็เลยหล่นมาอยู่บนถนนแล้วนอนงงอยู่กลางซอยแบบนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่เขาก็จะนำไปไว้ที่มูลนิธิระนองสงเคราะห์เป็นการชั่วคราวเพื่อดูแลมันก่อนนะ